สนับสนุนโดยบัตร บี เฟิร์ส Smart Rabbit

กรุงเทพ ยาแผนโบราณตราคุณ

สวัสดีค่ะ สวัสดีครับข้าวใส่ไข่ สด ใหม่

ตอนนี้ไปถ่ายทายอินรถกระบะอยู่
จริงไหมจริงไหม

เยอะมากเลยคือมันเกิดอะไรขึ้นผมอยากรู้มาก

ผมบอกเอ๊ะพี่ม้าหายไปไหนพี่ม้าหายไปไหน

แต่แต่ว่าแบบเยอะอะนางวันนั้นแต่วันนั้นนางพูดนะ

บางคนก็แบบนางนั่งรถบล็อกโอเค

ผู้ช่วยโคศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ย

ชื่อว่าพันเอกหญิงทักษดาสังจันทร์นะฮะ
เป็นผู้ช่วยโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ย
แถลงภายหลังการประชุมว่าคอรมอยังมีมติเห็นชอบ
กำหนดวันหยุดราชการประจำปีอีกสองวัน
คือวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม

บดินทรเทพวรางกูล

เนื่องจากเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของสมเด็จ
พระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช

เพื่อให้ประชาชนน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
และให้ยกเลิกมติคอรมอ
เมื่อวันที่เก้าตุลาคมสองพันห้าร้อย
เรื่องประกาศวันเวลาวันหยุดราชการฉบับที่ สิบเอ็ด
คือวันที่ห้าพฤษภาคม

ขณะที่วันที่ห้าธันวาคม

ส่วนวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมนะฮะ
ช่องว่างระหว่างวันหยุดวันที่สิบพฤษภาคม

และวันที่สิบสองพฤษภาคม

ไม่ถือว่าเป็นวันหยุดราชการนะฮะ ตกลงไม่หยุดแล้วนะ

มันอยู่ในเป็นช่องไฟอยู่พอดี

จะลาเพิ่มไม่ได้

ก็หยุดวันที่สิบเอ็ดจะต้องไปลาต่างหาก ไปลาต่างหาก
ไม่ใช่วันหยุดราชการนะฮะทางด้านเอ่อ
พลโทสันเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยกล่าวเพิ่มเติมว่าวันที่ห้าพฤษภาคมคือวันฉัตรมงคลเป็นวันขึ้นครองรา

ฉัดมงคลแตกของแต่ละราชการ

เพราะฉะนั้นวันฉัดมงคลตอนนี้ก็จะ

ก็ต้องรอหลังจากพระราชพิธีก่อนนะฮะ
ก็ได้มีการประกาศออกมาให้ชาวไทยได้รับทราบกัน

แล้วก็วันไหนที่เป็นวันที่ถูกถอนออกไปนะครับ อืม

นี่ไงพี่ผัดจะอ่านให้ฟังใส่แว่นก่อนนะคะ
สั่งคุมเข้มนะคะทั่วกรุง

โอเค เอาฉันอ่านให้เสร็จก่อนนะ

ห้ามรดน้ำรถเต้นนะคะ

เข้าในสถานที่สำคัญแทบทุกสายเลย

เมื่อวานนี้คือวันที่ สิบเอ็ด เมษานะคะ

พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้า

คุณอ่านข่าวเหมือนคนใกล้ตายหรือจะเข้าไอซียู
คุณต้องอ่านแบบมีชีวิตชีวะอ้าวเริ่ม
ไม่ใช่คือมันตัวเล็กมากไงยู

รถโดยสารสาธารณะนั่งท้ายกระบะ
อันนี้ก็จะคุยเรื่องนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็น
วาระแห่งชาติแล้วก็เริ่มต้นจริงแล้ว

ก็โดยสรุปกันแล้วกันนะคะว่า
เขาบอกว่ามาตรการนี้ออกมาแล้ว
ตอนนี้ยังบังคับใช้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้
แต่ให้ทำใจยอมรับไว้เลยว่าในวันข้างหน้าเนี่ย
ต้องให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างแน่นอน

จะมาปรับเงินไม่มีสิทธิ์ไม่ต้องไปจ่ายเขานะฮะ ยัง

ให้เห็นใจเจ้าหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติตามมาตรการ

แต่รับรองว่าไม่ได้ออกกฎหมายนี้มา
เพื่อทำให้ใครเดือดร้อนว่าอย่างนี้นะคะ

มันอยู่ที่จิตใต้สำนึกของคนขับ

ขับรถอย่างระมัดระวังอย่าคึกขนองเกินไป
เพราะว่าไม่ใช่แต่ตัวเองจะเดือดร้อนใช่ไหมล่ะ

รับผลไปด้วยประมาณนี้นะคะ

เพราะว่าตอนนี้ยังบังคับใช้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้

นั่นแปลว่ายังไงห้ามนั่งรถท้ายกระบะอะไร
หมายถึงว่ามันก็ต้องดูตามวาระและโอกาส

ถ้าสมมุติเราถามคำถามเหมือนกันว่า
ทั้งบ้านมีรถกระบะอยู่คันเดียวคุณหนุ่มนึกออกไหม

คือถ้าสมมุติข้างบ้านต่างจังหวัด
เขาจะต้องเข้าไล่เข้าสวน
แล้วเขามีรถกระบะคนงานจะไปนั่งไหนวะ
ให้เดินไปเหรออันนี้เราพูดกันตรง

ถ้าสมมุติมีลูกสามคนรถกระบะนั่งได้สองคัน
อย่างกับรถสปอร์ตไอ้สองคนจะนั่งยังไง

มีคนถามบอกอ้าวแล้วทำไมกรณีนั่งรถเมย์ถึงไม่ต้องมีเข็มขัดคาดล่ะ

เขาก็บอกว่าอ๋อมันเป็นรถสาธารณะ

ก็ไม่รู้เหมือนกันอะมันก็มันมันจะยังไงมันก็

ที่มองไปประเด็นรถกระบะ คืออย่างนี้ที่แบบบางทีที่เห็นน่ากลัวอย่างเช่น ต่างวาระ

ของจะล่วงจะหล่นหรืออัดคนเข้าไปเยอะเกิน

ก็เลยดูกลายเป็นว่าน่าจะเกรงว่าจะเกิดอุบัติเหตุ

มันนั่งได้แค่สองคนถูกต้องไหมพี่

คือถ้าเกิดอยากซื้อต้องซื้อรถกระบะเพราะว่าคนเขาเยอะ
เขาบอกเขาบอกอย่างนี้มีทางแก้คือ
ให้คุณไปทำข้างหลังบนรถสองแถว
แล้วก็ไปจดเป็นแบบให้มีหลังคาแล้วก็ไปทำแถวสองข้างแล้วก็นั่งเอา ให้มีหลังให้มีหลังคา
แล้วก็ไปจดทะเบียนไม่ใช่เป็นรถบรรทุกของ
อย่างบ้านหนูในภาคเหนือเนี่ยเขาขนกระลงกระหล่ำอะไรกันเนี้ยจากบนดงบนดอย
แล้วก็จะมีพวกแบบว่าพี่ชาวเขาอะไรอย่างนี้
เขาลงกันมาเป็นกลุ่มลงมาแบบว่ามาหามงหาหมออะไรอย่างนี้พี่ ตอนนี้
ตอนนี้ไม่ต้องซื้อรถใหม่หรอกเอาแค่ไปทำเบลต์เพิ่มในรถ

ประชาชนก็บอกว่ามันเป็นเรื่องที่แบบเดือดร้อนเหมือนกัน

แสดงว่าคนก็ติดตามไอจีคุณคุณอยู่ที่นู่น
เพราะคนด่ามาเยอะมากบอกว่า

คืออะไรงอก อ๋อหนวดงอก หนวดมันงอกไง

ฉันคิดว่าเธอพูดถึงอะไรอย่างอื่นงอ

ไม่อยากจะเกิดไม่อยากจะเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นกับประเทศไทย

ทำไมคนคนเดียวมันหลอกคนได้เยอะขนาดนั้น

ไอ้คนที่ไปหลอกเขาชื่ออาจารย์อะไร

นางเป็นธอมสินี่ไงเดี๋ยวฉันจะเปิด นางเป็นทอมนะคะ
เมื่อวานนี้ฉันพยายามไปค้นหาประวัตินางเธอเออ

คุณเล่าไปก่อนเดี๋ยวระหว่างนี้จะหาลูกเว้ย
โอเคนะฮะตอนนี้เนี่ยนะครับก็คือทางตำรวจท่องเที่ยวเนี่ย
ได้มีการคุมตัวแม่ข่ายแชร์ลูกโซ่ที่ลอยแพ้ลูกทัวร์กว่า สองพัน คน

ส่วนตัวเนี่ยนะครับตัวการเนี่ยนะเคยก่อเหตุหลายครั้งนะครับ
แต่ผู้เสียหายเนี่ยยอมความให้เขาว่าอย่างนั้นคุณผู้ชมครับ

สมองสติปัญญามันสั้นเหรอ อันนี้ไงนี่ไงเฮ้ย

ทอมดี้เธอเดี๋ยวฉันจะเปิดบัตรประชาชนเขาให้ดูเธอ

ทำไมก็พูดครับครับอย่างนี้นะ นี่นี่นี่นี่

เปลี่ยนอย่างนี้กระทุ้งคอเยอะไป
คุณต้องระวังนิดนึงนะแล้วเป็นเท้าหรือเป็นอะไร
สาวประสิทธิ์นี่ไงคือ

คุณคุณพูดอธิบายไปก่อนเร็ว

นี่คือนางเนี่ยก็เป็นผู้หญิง
จำนวนเงินเนี่ยนะหัวหนึ่งเนี่ยประมาณ เก้าพัน ถึง สองหมื่น โดนไป สองพัน หัวเนี่ยเท่าไหร่อะ เยอะมากนะ อืม คือ เอา ง่ายๆมัน ลักษณะเนี่ยนะคุณเป็นเหมือนแชร์ลูกโซ่ค่ะ ขายสินค้าอาหารเสริมอะไรทั้งหลายเนี่ย ถ้าสมัครเป็นสมาชิกคนละหมื่นแล้ว จะได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นฟรี ถึงขนาดบอกว่าเป็น charter flight นะคะ ซึ่งถ้าเป็น charter flight จริง โอ้โ ฮ อืม อืม เออ อืม อืมอืมเออ อืม อืมอืม โอ้โฮ
มันจะต้องมาขึ้นที่ดอนเมือง ไม่ใช่ขึ้นที่สุวรรณภูมิ เพราะ มันจะมีแบบว่า charter flight charter flight โดยตรง และที่สำคัญคือ อะไรรู้ไหม คุณ อืม อ่าอืมสุวรรณภูมิอืมนี่ไง นี่ นี่เครื่องบินเหมาลำคาเท่แปซิฟิกนะฮะ วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบ หกโอ้โหนี่ไง โหคาเท่เหมาลำครับ ฉ้อโกงประชาชนตอนนี้กำลังรวบรวมรายชื่อผู้เสียหายอยู่แต่วิธีของเขาเนี่ยตอนแรกไม่ใช่ สองพัน คนนะคุณ เขาบอกว่าถ้าสมมติไม่เกิดเหตุการณ์อย่างเมื่อวานเนี้ย วันนี้อีก สองพัน นะ รวม แล้วสี่พัน ฮะ เออ เออ อื มเขา เอ๊ะทำไมคุณมีคนคนไลน์ก็มาถามคุณใส่เสื้อ ผูกโบ ทำไม อื มผูกโบ ทำไม ผูกโบสวย

ผมจะบอกให้นะว่าปรับเงินมดดำด้วยนะ
มาบอกผมตอนแรกนะผมไม่เชื่อด้วยนะ
เช้ามาบอกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้นะผมไม่ผมไม่รู้ไง

แต่น้องเมย์เซอร์ไพรส์มากร้องพร้อมมาก

กูเหนื่อยแล้วอาจารย์จะทำอะไรก็ทำเลยดีกว่าโอ๊ย

เชื่อประชาชนหลายคนคงทราบเรื่องไปบ้างแล้วนะฮะ

ตำรวจท่องเที่ยวนะประจำท่ากาศยานสุวรรณภูมินะ
มีการเชิญตัวหัวหน้ากลุ่มแชร์ลูกโซ่บริษัท

ในสนามบินสุพรรณภูมิเมื่อคืนนี้นะครับ

ให้การว่าตัวเองเป็นสมาชิกของบริษัทจริง

ได้ซื้อสินค้าแล้วก็ได้รับรางวัลเป็นแพ็คเกจนะครับ
ในการเดินทางไปท่องเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่น

กลับพบว่ามีปัญหาไม่สามารถเดินทางได้

บริษัทอะไรนะสินแสโชกุล
บอกว่าเหมาเครื่องบินไว้กี่ลำคุณรู้ไหม

ของเมื่อวานนี้ สี่ลำเนี่ย สี่ลำ

แล้วบอกเมื่อเช้านี้อีกสองรวมแล้วเป็นหกลำ
สตอไง สตอเบอรี่ไงคุณ
แล้วก็เดินทางในเวลาใกล้เคียงกันแต่ละคน

อ้าวแล้วมันไม่ได้ฟิกไฟล์อะไรอะ
นี่ไงใครไม่สามารถไปได้ทันเวลาตามที่เวลาการบินเนี่ย

พิษหรือสินแสโชกุล
เจ้าของเนี่ยยังหลบหนีอยู่ในประเทศไทยนะฮะ
ตอนนี้ตำรวจอยู่ในระหว่างจับคุมอยู่

ในระหว่างที่หาข่าวอยู่ฉันก็ต้องหาอะไรพูดอะไรไปเรื่อย
โอเคเข้าใจแล้วคุณเป็นดีเจมาก่อนนะ

มีคลิปด้วยน้องบอกมีคลิปด้วย
ไปดูนายกตู่พูด สักนิดหนึ่งไปดูนายกตู่

จะทำอะไรก็ตามเนี่ยก็จะต้องตรวจสอบให้มันดี

ผมดีกับเขานะเพียงแต่ว่าผมไม่โกงเขาล่ะ เพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่ออะไรง่ายๆราคาถูกอย่างเดียวหรือว่างวงี้คือฟังคำพูดแล้วไม่ได้เช็คเขาอะแล้วก็ถูกหลอก อืม วันนี้นายกออกมาแล้วเห็นไหมเวลาผมพูดทำไมไม่ฟัง นี่นะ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
ฟังสิ ฟ้าผ่าสมองคุณลืมหมดแล้วเนี่ย
ไม่มีใครฟังใครเลยวันนี้
เตรียมตัวต้อนรับพายุฤดูร้อนนะคะ
สนุนโดย เอ ไอ เอส Play App ความบันเทิงครบรถทุกที่ทุกเวลา

ตี้บุฟเฟ่ร้านเครื่องสำอางสไตล์บุฟเฟ่สวยสุดคุ้มกว่า สองร้อยสี่สิบ สาขา โอ้ย ในระหว่างที่พักนะคะ ก็ยังตีกันอยู่ไม่เลิกไม่ลานะคะ กลับมากับ หาไม่ได้เลย เก็บ

กินซะเถอะเดี๋ยวก็เจาะคอแล้วกินไม่ได้แล้ว

หาว่าจะตายเหรออีบ้า เดี๋ยว

ขอเตือนสักนิดนึงสิบสองก็คือตั้งแต่วันนี้นะฮะ

ทางอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ
เปิดเผยว่าในช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบห้า เมษายนเนี่ย
ความกดอากาศสูงจากประเทศจีนแผ่คุม
ประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้
ขณะที่ประเทศไทยจะมีอากาศร้อน
ทำให้บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลาง
ภาคตะวันออกจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะฮะ
โดยมีพายุฝนฟ้าขนองฟ้าผ่าลมกระโชกแรง
และลูกเห็บตกในบางพื้นที่
โดยส่งผลกระทบต่อพื้นที่ต่างดังนี้
ในช่วงวันที่สิบสองคือวันนี้กับพรุ่งนี้เนี่ยนะฮะ
จะเกิดพายุฤดูร้อนบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออก
วันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า จะเกิดพายุฤดูร้อนเพิ่มมากขึ้น
ครอบคลุมที่ภาคเหนือภาคตะวันออกและภาคกลาง
ท้ายนี้ครับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากพายุฤดูร้อนเนี่ย

ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อประสานการช่วยเหลือตลอดเวลานะฮะ

ใช่เขาส่งเขาส่งไลน์มาบอกคุณหนุ่มไปตัดผมด่วน
แต่พอดีวันนี้ผมรีบมาแล้วก็เลยแบบ แล้วก็เลยแบบไม่ได้ทำผมไงก็เลย แบบ ไม่ใช่โอปป้า เนี่ยมันแบบผมมัน เอาเอาโอเคมาเรื่องนี้ บ้างนะครับ ตุ๊ดเอ้ย โอ ป้าโอป้า อืม เออ
ทางบขศวันนี้เขาบอกว่า
มีการออกต่างจังหวัดเนี่ยล่าสุดนี่นะฮะ

ภูมิลำเนาแน่นหมอชิดนะครับ
ขณะที่บขศนะครับคาดคนกลับวันนี้
วันที่สิบสองเนี่ยนะฮะ

แตะแล้วเนี่ยนะครับหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นคน

นี่คือบรรยากาศนะฮะการเดินทางกลับต่างจังหวัด
ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะฮะที่สถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิด
ล่าสุดนะครับยังคงมีประชาชนเนี่ยเดินทางมารอขึ้นรถนะฮะออกต่างจังหวัด
พร้อมกับสัมภาระที่นำติดตัวกลับภูมิลำเนาอย่างต่อเนื่อง
เรียกว่าเป็นจำนวนเนี่ยนะฮะเยอะมากนะครับ
ทั้งนี้นะทางบริษัทขนส่งนะฮะจำกัดมั่นใจนะครับว่า
การเดินทางออกต่างจังหวัดของประชาชนในช่วงเทศกาลวันสงกรานต์เนี่ย
จะไม่มีประชาชนตกค้างอย่างแน่นอน

โดยวันนี้คาดว่ามีผู้โดยสารใช้บริการหนาแน่นที่สุดประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น คน

จนถึงวันที่สิบเอ็ดนะครับที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
มีผู้โดยสารใช้บริการไปแล้วประมาณ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น คน

สิบสามสิบสี่ ลงแล้วล่ะ เบาแล้วล่ะเบาแล้วล่ะออก ขากลับ แต่แต่ขากลับเนี่ย
ใครกลับได้เร็วกว่าก็รีบกลับใครกลับได้ช้าหน่อยก็ช้าหน่อย
เพราะว่าผมว่ารถคงจะติดมากคนคงจะเยอะมาก

แต่มันก็แต่มันก็แบบว่าเป็นอย่างนี้ทุกปีอยู่แล้วไง
แต่ว่าคนที่เดินทางกลับบ้านเขารู้แหละว่า

แต่ว่ากลับไปเจอญาติพี่น้องที่ต่างจังหวัดเนี่ย

เมื่อวานนี้แถวบ้านก็ไม่บริการแล้วค่ะ
เขาบอกว่านวดขอนวดชั่วโมงสุดท้ายต่อสองชั่วโมงก็ไม่ได้แล้ว

ข่าวด่วนล่าสุดตอนนี้จับสินแสโชกุลได้แล้วนะฮะ

ตอนนี้ล่าสุดตำรวจจับได้แล้วฮะ

ทำไมมันโด่ง มันโด่ง ไม่มีผมไม่เคยทำจมูกนี่

โบท็อกเขาไลค์เขาไลค์

วิธีจมูกโด่งก็เอาสีเข้มไร้ดั้ง

ไปอยู่ที่นู่นกินอ้วนมาสามโล

โอเคนะครับมาถึงเรื่องนี้กันบ้างดีกว่า

ทางบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน
ตอกย้ำแนวคิดเรื่องการท่องเที่ยววิถีไทย

และร่วมกันส่งเสริมสืบสารมรดกไทย
สู่คนไทยและสากล
ด้วยการบอกเล่าความเป็นไทยไปทั่วโลก
โดยการนะฮะมีการจัดงาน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

ให้ นะ เดี๋ยวเรากลับมาอีกหนึ่งเรื่อง ใช่ ค่ะ ดีมาก

ตอนนี้ม้าอาจจะตกตำแหน่งเน็ตไอดอลใช่ไหม
ม้าอยู่ต่อกลับมาก่อน อ๋อเหรอ อ๋อ คือเมื่อวานเหตุการณ์เกิดขึ้นเนื่องจากเปิดห้างเกาหลี แซงกันไปแซงกันมา ค่ะเรซซิ่ง

พิธีกรเป็นกะละแมวูดดี้อะไรเกิดขึ้น เดี๋ยวมาเล่าเดี๋ยวมาเล่า
สนับสนุนโดย วี ออส All is Possible.
เอาละเมื่อวานนี้เขาเปิดห้างเกาหลีกัน
พิธีกรที่เรียกได้ว่าเป็นอันดับต้นของประเทศไทยคือ
วูดดี้กับการาแม
เมื่อวานนี้ โอ้ไม่ฮะดิฉันไปปลาย แล้วมดดำไม่ใช่ต้นเหรอ

ฉันแบบพิธีกรขออาชีพแบบว่า ขอให้อยู่นานด้วยกัน
มดดำก่อนต้น มาก่อนต้นติดลบ ก็ก่อนศูนย์มันเป็นลบไงมันติดลบมาแล้ว ทำไมอะ
แล้วยังไงต่อ
คือคงไปบอกว่าเหมือนถ้าสมมุติดูตามคลิปเหมือนประมาณว่าเฮ้ยกลัวเขาก็คงจะกลัวว่า
ไซ กังนำสไตล์มาถึงปุ๊บจะไม่มีคนกรี๊ดใช่ไหมแองจี้ไหนเธอลองเล่าเหตุการณ์สิแอง
ค่ะหนูดูคลิปมาแล้วเป็นยังไงคะเหตุการณ์หนูเป็นยังไงคะลูก
ไม่ก็คือว่าก็เหมือนเขาก็ cheer up แหละเหมือนว่าเดี๋ยวเขาก็มีการว่า
เดี๋ยวมีศิลปินคนไหนคนไหนมาบ้างอ่าเดินผ่านปุ๊บก็กรี๊ดนะคะกรี๊ดนะคะ
เขาก็เหมือนเขาอาจจะไม่ได้คิดอย่างนั้นแต่เขาพูดว่าพี่หนุ่มต่อค่ะ

คือตอนที่คุณวูดดี้คุณกะละแมเขาคงอยากจะสร้างความสนุกสนานนะ
แต่บังเอิญว่าก็เข้าใจทั้งสองมุมสองฝ่ายนะ
ส่วนอีกมุมนึงเนี่ยเขาก็มองว่าตอนที่คุณซายก่อนจะออกมาเนี่ย

แต่ทีนี้คือต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า
คือการาแมไปไม่ควรมาเป็นพิธีกรกับ ศิลปินเกาหลีเลย นะ อืม
ปากแบบจะไปสันทั้งตัวบ้างจะได้น่ารักเดี๋ยวเกาหลีจะด่ากูนะสิ
อะไรอย่างเงี้ยพิธีกรไม่ให้เกียรติศิลปินเหยียดแฟนคลับอุ้ยไปไหนแล้วฮะ สรุป นี่นะฮะ
สองคนนี้พูดจาไม่ให้เกียรติศิลปินแล้วโอ้ถ้าเป็นฉันฉันคงจะโดนหนักกว่านี้ขนาดนี้เขามีสตินะ
บอกคนดูว่าให้กรี๊ดไซหน่อยเนียนไปตรงนี้ไม่แน่ใจนะคะแต่เห็นมีคนบอกว่า
ล้อชื่อศิลปินด้วยว่ามึนฮยอก มึนฮยอกนะฮะกับนางอึนเขาเรียกว่านางอึน

นะครับกะละแมก็ตามลบกับบล็อกทุกคนที่ไปเม้น
ว่าอย่างนั้นแล้วก็ยังมีเรื่องอื่นอีก

ที่แบบว่ารู้จักทั้งสองคนปกติเขาก็การาแมก็เป็นคนที่มีสติดีอยู่แล้ว
อาจจะเพราะความสนุกหรืออะไรอย่างนี้ต้องการให้คนสนุกว่ามันเป็นคอนเสิร์ต
แต่คราวนี้ อะจริงๆอะความ
แต่อยู่ตรงนั้นเวลาแบบเป็นพิธีกรมันเหมือนกับฮือ
ไม่ไม่ไม่คืออย่างนี้ผมอธิบายให้ฟังอย่างนี้
คือศิลปินเกาหลีเนี่ยเขาค่อนข้างจะสตริกแล้วก็
เหมือนกับเหมือนกับเป็น ห้ามนอกห้ามนอกสคริปต์

แต่ในมุมของคุณกะละแมกับคุณวูดดี้ก็อาจจะต้อง

ต้องบิ้วให้สนุกเพื่อให้เกิดมันเกิดคอนเสิร์ตขึ้นมานะฮะวูดดี้ออกมา

คือด่ามาก็ไม่รู้สึกแล้วค่ะนะครับ
จับเป็นคู่พิธีกรเนี่ยอย่างที่บอกเป็นงานใหญ่เนี่ยนะฮะ
ถูกตำหนิพูดจาไม่ให้เกียรติศิลปินแซวแรงเกินไปไม่รู้จักการะเทศะ

ไม่ว่าจะเป็นการถามศิลปินเคยกินกันไหม

ซึ่งก่อนหน้านี้สาวกระแมก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความขอโทษแฟนๆทุกคนผ่าน ไอ จี แล้ว นะฮะพร้อมยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดี ล่าสุดเมื่อเช้านี้ วูดดี้ก็ออกมาขอโทษเช่นกันขอโทษที่ทำให้ผิดหวังตนไม่สบายใจเพราะไม่เคย อืมอืม
มีความไม่ชอบทั้งศิลปิน

แต่กลับชื่นชมทุกศิลปินที่ได้เจอ
แต่วันนี้พลาดที่ไม่เคยรับรู้

กับคำพูดหรือการนำเสนอของเรา
พลาดที่ไม่ได้ใส่ใจเรื่องรายละเอียดอ่อนที่สุด

ขอให้แฟนทุกคนให้โอกาสกัน
ทุกคนคือครูของเรา

แต่จริงแล้วศิลปินเกาหลีเขาก็เป็นคนน่ารักนะ

จังกึนซ็อกอย่างนี้เขาก็สนิทกับคุณเมย์นะ

เขาจะโทรหาตอนน้ำท่วมเขาจะโทรถามตลอด

หนูเคยโดนบุกถึงตึกแกมมี่มาแล้ว

ผมไม่อยากให้บุกอย่างเดียวผมอยากให้กระทืบด้วย
ฉันจะกระทืบกระทืบมันสิ โรคจิต เดี๋ยวคืนนี้ คุณโปรโมทโป๊แตกหน่อยคืนนี้

อุ้ยเห็นไหมล่ะ คือชีวิตคุณยังไม่ทำมาหากิน

นู่นถึงวันที่ยี่สิบนู่น ไม่ได้ไป แล้วคุณจะไปเที่ยวไหนประสงการ
คุณต้องระวังตัวนะไม่ระวังต้องตายนะคุณ เพราะว่าตอนนี้แบบสงกรานต์คือทุกทุก ทำไมอะ

แรงไงจริงนะนี่จริงนะคือแบบต้องระวัง
ตัวให้ดีๆเวลาไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าวันนี้ยอดวันแรกทะลุไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ยอดวันแรกวันนี้ ผู้เสีย
ชีวิตทะลุยอดเท่าไหร่สามสิบสี่สิบชีวิตแล้วฮะ ถ้าอย่างนั้นก็อีกนิดนึงแล้วกัน สติ ขอให้ Happy New Year ไทยนะ สติมาปัญญาเกิด
พรุ่งนี้เรายังกลับมาเจอกับข่าวใส่ไข่กันได้อยู่เหมือนเดิมนะฮะ
เราจะอยู่กับคุณในวันหยุดด้วยเนาะ คุณมาทำสดๆเลยใช่ไหมพรุ่งนี้
ไม่สดหรอกอัดเทปนี่แหละฮะ สด คุณต้องมา
สด ออกมาสด เออ เราไปกันก่อนแล้วนะฮะ สวัสดีครับ